เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะไปดูที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะ
ไปดูปฏิบัติการไล่ล่าเอเย่นค้ายาเสพติด
เดี๋ยวไปดูปฏิบัติการนี้แล้วเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ
เนี่ยนะคะก็เป็นเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายแหละค่ะ
เมื่อชุดปราบรามยาเสพติดตำรวจภูทรเมืองจังหวัดชนบุรี
พร้อมกับกำลังสายตรวจกว่าสิบนายนะคะ
เข้าไปปิดล้อมตรวจค้นชุมชนภายในซอยหลังเพชรสยามหมู่สองตำบลบ้านสวน
หลังจากที่ตำรวจเขาปฏิบัติการตามล่าเอเย่นค้ายาเสพติดที่ขับรถหลบหนี
แต่ถูกตำรวจใช้ปืนยิงยางรถแตก
จอดรถแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในชุมชนแห่งนี้เนี่ยนะคะ
ร้อยตำรวจเอกอายาศิษย์บัวพิษเป็นหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
วางแผนให้สายลับไปล่อซื้อยาบ้าจำนวนสองร้อยเมตร
แก๊งค้ายาเสพติดในพื้นที่ทราบชื่อคือนายนุ
อันนี้เป็นชื่อเล่นนะโดยนัดส่งของกันภายในปั๊มแก๊สแห่งหนึ่ง
ริมถนนเลี่ยงเมืองชนบุรี
ก็เลยมีการนำกำลังชุดปรับรามยาเสพติดเข้าไปสุ่มดักจับ
ระหว่างที่สายลับส่งมอบยาบ้า
นายนุเนี่ยก็ไว้ตัวทันแล้วค่ะ
ขับรถเก๋งพุ่งชนแผงกั้นเหล็กของปั๊มแก๊ส
แล้วก็ขับรถหลบหนีไปตามถนนเลี่ยงเมืองมุ่งหน้าถนนเศรษฐกิจ
ใช่ครับจากนั้นตำรวจก็ขับรถไล่ตามเหมือนในหนังเลยคุณผู้ชมครับ

ตำรวจก็ขับรถเบียดรถของคนร้ายพร้อมใช้ปืนยิงยางรถยนต์หวังจะให้หยุดนะฮะ
ให้คนร้ายหยุดสักทีแต่คนร้ายไม่ยอมจำนวนครับ
พยายามขับรถหนีเข้าไปในซอยหลังเพชรสยาม
ก่อนจะจอดรถแล้วก็วิ่งหนีไปในชุมชน
เจ้าหน้าที่จึงกระจายกำลังกันเข้าปิดล้อม
ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
โดยใช้เวลาปิดล้อมอยู่นานประมาณหนึ่งชั่วโมง

ออกไปหลังชุมชนซึ่งเป็นป่ารกร้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ต่อมาตำรวจได้ตรวจค้นรถของคนร้ายนี่นะคะก็เป็นรถคันนี้เลย
พอไปตรวจค้นเนี่ยพบยาบ้าจำนวนหนึ่ง
ซุกซ่อนไว้ในกล่องขนมแหมก็นึกว่าเป็นขนมนะ
ยึดยาบ้าแล้วก็ยึดรถไว้เป็นหลักฐาน

ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าก็จะมีการสืบสวนสอบสวนตามล่าเอเย่นรายนี้
และจะตรวจสอบทรัพย์สินที่อาจได้มาจากการค้ายาเสพติด
เพื่อที่จะอายัดทรัพย์ตามกฎหมายฟอกเงินของปปงต่อไปนั่นเองค่ะ
จับยิ่งเจอยิ่งปราบก็ยิ่งไม่หมดสักที
แล้วก็มีการเปลี่ยนรูปแบบในการค้ากันมากมาย
แต่ว่ายังคงต้องทำอย่างต่อเนื่องนะฮะ